สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา๓คนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอสามคนแบบนี้นะครับในเวอร์ชั่นที่เรามีเสื้อคู่กัดสะบัดข่าวแว วเย้
ใส่แล้วยืดน่ะยืดน่ะแหมเสื้อสวยใครเห็นใครก็ทัก จริง

ครับ อ๋อเขาแจกไหมฮะ แจกครับแจกให้กับพวกเราทุกคน
เตรียมจะแจกให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทย
แต่คุณถือว่าคุณได้พูดแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้จะนำมาสู่มติการประชุมของพวกเรา

แต่ทีมงานบอกมีใส่แค่สามคนนะทีมงานก็ยังไม่มีนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มมาเรื่อยอันนี้จริงเดี๋ยวจะให้เป็นของชำรวยเป็นของฝาก
เป็นอะไรที่เหมือนเป็นการขอขอบคุณแทนใจที่คุณผู้ชมนั้นติดตามพวกเรามาตลอดเลย
ถูกต้องก็ถ้าใครอยากได้ไลน์มาแสดงตัวหน่อยไหม
ใช่ฮะไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดไทยรัฐนะฮะหรือว่าช่องทางใหม่โอ้โหมีมากมายเลย
คอมเมนต์มารัวๆอยากได้อยากได้เสื้อ นะคะเดี๋ยวเราจะได้จัดให้นะคะอืมต้องครับอะมาดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับใครที่นี่เลย ไม่ใช่ วี เอ อาร์นะใบขับขี่ ใกล้จะหมดอายุแล้วอันนี้มี ข่าวดีมาบอกกันนะ ครับอืมคืออะไรครับอะไรของ คุณอีกคุณก็ชี้อย่างนี้ตลอด อ๋อ เออ
ครับ ต้องไปต่ออายุกันถูกไหมแต่หลายคนบอก
มันคิวยาวมันยากซะละเกินต้องยอมรับ
บางที่บางจุดที่เขาให้บริการเนี่ย

ใช่แต่อย่างนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เขาบอกว่าไม่ต้องจองคิวล่วงหน้าแล้วนะ
ขับขี่ได้เลยที่กรมการขนส่งทางบก
เขาบอกว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย

อาจจะเป็นประมาณว่าเจอกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว

เรื่องของมาตรการในการป้องกันต่างเนี่ย
ผมว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นมากกว่าครั้งก่อนเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้มาแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรการเรื่องของการให้บริการประชาชนที่จะมาต่อใบ อนุญาตขับขี่
เขาก็จะมีขั้นตอนกันมากขึ้นและจะมีความปลอดภัยมากขึ้นไง
เขาก็เลยเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่จะไปต่อใบอนุญาตขับขี่
สำคัญคือต้องเอาอะไรไปบ้าง
บัตรประชาชนอันนี้ต้องมีกันอยู่แล้วพกติดตัวเนาะ

ถึงอันนี้สำคัญนะผมย้ำนะเพราะผมเคยพลาดมาแล้ว
ใบรับรองการแพทย์ ใบรับรองแพทย์
ก็คือต้องไปตรวจร่างกายก่อนคือคุณต้องมีสภาพที่พร้อม
สำหรับการขับขี่ซึ่งแพทย์จะเป็นคนออกใบนี้ให้

เดินกลับออกมาเฉย

เพราะฉะนั้นมาฝากเตือนกันจะได้ไม่พลาดนะครับ
เมื่อมีครบทุกอย่างที่เป็นหลักฐานของเราแล้วนะฮะ
ก็จะสามารถไปขอยื่นคำร้องขออบรมภาคทฤษฎีได้ตามปกติ
ซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
บอกแบบนี้ละกันนะคุณผู้ชมนะว่าอย่าไปหลงเชื่อกับมิจฉาชีพ
ใครที่บอกว่าสามารถช่วยต่อให้ได้
ต่อแบบออนไลน์โดยไม่ต้องเข้าไปที่กรมการขนส่ง

ยังไงเราก็ต้องไปเองต้องไปเซ็นเอกสารเองด้วยนะคะ
เอาล่ะถ้าใครอยากจะกินไข่บอกไว้ก่อนว่า

ชอบมากเลยขาดไม่ได้เลยนะไข่เนี่ย

คุณชอบทานเมนูไข่อะไรคะ โอ้ยไข่ลวกไข่เจียวไข่ดาวทุกไข่
สารพัดไข่ถ้าชอบขนาดนี้เตรียมสตังค์ไว้หน่อย
เพราะเดี๋ยวจะมีการปรับขึ้นราคานะคะ
คือก็เห็นใจนะคะทางเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมการค้าผู้เลี้ยงไก่ไข่รายย่อยภาคกลาง
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันต้นทุนการผลิตไข่ไก่
อยู่ที่ฟองละสามบาทสี่สิบห้าสตางค์ถึงสามบาทห้าสิบสตางค์
ต้นทุนนี้สูงกว่าปกติถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถามว่าสาเหตุมาจากอะไร ครับ
ก็มาจากธัญพืชพวกวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่เพิ่มราคาสูงขึ้น
แล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์สูงแบบนี้มาตลอดต่อเนื่อง
โดยเฉพาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์และกากถั่วเหลืองนี่แหละค่ะถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญในการเลี้ยงไก่ไข่เลย
เพิ่มเติมนิดนึงนะคุณชิสา ยิ่งช่วงนี้มันใกล้จะตรุษจีนไง ใคร ค่ะ เออ
ไก่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะ ที่เขาจะไปใช้ในการไหว้เจ้ากันนะ ใช่ไหม ต้องใช้
ต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้จะมีการปรับราคาขึ้นนะคะ
ซึ่งมันปรับมาแล้วประมาณสักสิบสตางค์มันเป็นสามบาทหกสิบสตางค์
แต่ราคานี้เกษตรกรบอกยังไม่คุ้มทุนเลยอะยังไม่คุ้มนะ
ยังไงเร็วนี้น่าจะต้องปรับขยับขึ้นอีกเพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยอยู่รอด
ถ้าเขาอยู่ไม่รอดเราก็ไม่มีไข่กินอันนี้ก็เห็นใจเขาเหมือนกัน
ถ้าไข่ไก่มันแพงเปลี่ยนเป็นไข่อย่างอื่นได้ไหมไข่เป็ด แต่ก็เพิ่งจะมีข่าวว่ามันแพงขึ้นอีก
แล้วเป็นไข่อย่างอื่นแทนได้ไหม ไข่จิ้งจก ไข่นกกระทา เล็กไปอะครับมันไม่อิ่มมาสิ มันกินไม่อิ่มคุณชนะ
เหรอ รู้ได้ไงไม่อิ่ม เคยไหม ไข่ขี้เกียมอะ ไข่ขี้เกียมเนี่ยไข่จิ้งจกเป็นขนม เด็กต่างจังหวัดอย่างดิฉัน ต้องรู้ ไข่ขี้เกียม มันมีมากมาย
ไข่ ลองดูแล้วกันถ้าเกิดว่าไปใช้แทนกัน
ได้เนอะ คุณผู้ชมครับฟังทางนี้ยกมือ
ใครที่รับเงินเยียวยาจากรัฐคุณรับเหรอ ยังนะ ยังยัง ไม่ผมชอบชอบยกมือไว้ก่อน
ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเพื่อเรียกเก็บภาษี
ย้อนหลังโอ้โหฟังแบบนี้หลายคนกังวลใจฮะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับเขาได้
ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จ
นี่ฮะจากกรณีที่มีการโพสต์ข้อความว่ากรมสรรพากรเนี่ย
ของกลุ่มผู้มีอาชีพอิสระนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ
เราไม่ทิ้งกันเพื่อรับเงินตามมาตรการ
จะไม่ถูกนำข้อมูลการลงทะเบียนมาใช้ในการตรวจสอบภาษีฮะ
เนื่องจากกรมสรรพากรเขามีข้อมูลทั้งหมดอยู่แล้ว

คือถ้าเราบอกว่าจ่ายภาษีถูกต้องตามปกติอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้องไปกลัวแต่ว่าถ้าใครอยากจะเช็คข้อมูลที่เท็จจริง
ข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยสามารถเข้าไปได้ที่
มันก็มีมากมายหลายคำถามนะเกี่ยวกับเรื่องของภาษี
ใช่โทรไปได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์นี้

มาเรื่องนี้กันบ้างใครก็อยากจะเป็นคนที่ใช่คนที่ถูก
ถูกอะไรถูกรางวัลที่หนึ่ง

มันคลาสสิกมากคุณผู้ชมเวลาคุณไปซื้อลอตเตอรี่
เวลาพ่อค้าเขาถือแผงลอตเตอรี่มาแล้วเขาบอกว่า
เหลือใบสุดท้ายแล้วถามหน่อยคุณสองคนคุณจะซื้อไหม

แต่เนี่ยมีอยู่แผงหนึ่งเขาบอกว่าเหลือใบท้ายแล้ว

สุดท้ายไอ้ใบท้ายนั่นแหละไอ้ใบเดียวที่เหลือ

เฮ้ย มันเป็นของเราเลยจริงๆเลย สาธุเนี่ยน้องงานหลวงพ่อ นี่ไง นี่ไงแปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้าเลย พี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอคะ วันที่หนึ่งโล โอ้ย
พี่ขอดูขอดูถ่ายหน่อย

หายไหน

เออเฮ้ย ไหน วุ่นวาย

ยินดีด้วยก่อนเลยแต่คุณดูไปนะ
เนี่ยตอนที่เขาถ่ายคลิปนี้เนี่ยดูพ่อค้าลอตเตอรี่
ยังไงฮะบอกเนี่ยมันเป็นของเราจริงๆ พูดง่ายๆนึกว่าฝันไป
นะ เนี่ยมีเต็มแผงแต่สุดท้ายเหลือใบเดียวไว้เป็นของเขา
นั่นไงสุดท้ายเนี่ยครับพ่อค้าเขาก็ต้องรับไว้ใช่ไหมไม่มีคนซื้อ
ใช่ เขาถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆฮะดูมือไม้สิสั่นไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมจะเอาใส่ซองพลาสติกอะเวลาไปซื้อลอต ไปหมด เลย
ตเตอรี่ก็จะมีซองพลาสติกใส่ให้ใช่ไหมบางร้านอะ นี่มือสั่นเป็นผมผมก็ยิ่งสั่นนะ ถ้าเป็นผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำตัวยังไงนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งฮะย้ำกันตรงนี้ขอแสดง อาใช่ครับ นะ เออ
ความยินดีด้วยนะครับ แล้วไปรู้กันหน่อยว่าเอ๊ะพ่อค้ารายเนี่ยเขาตั้งแผงอยู่ที่ไหน เขาขายอยู่ที่หน้าวัดเพชรสมุทรวรวิหารหรือวัดหลวงพ่อบ้านแหลม วัดนี้วัดดังไง อยู่แถวตำบลแม่กลองที่ไหนครับ ค่ะอืม ดังเหรอค่ะ
เป็นคราวแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าวัดนี้

ศที่สร้างซุ้มประตูก็คือสองห้าหนึ่งเก้านั่นคือปีที่เขาสร้างอะเนาะแล้วมันตรงกับรางวัลที่หนึ่งไงแปดหนึ่งสองห้าหนึ่ง
เออต้องมีเสียงแบบนี้ถึงเป็นของจริง เออ โชคดีโชคดีจริง

ครั้งในชีวิตที่แบบว่าจะมีโอกาสได้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ

เขาชื่อทัศนัยโค้ดทองนี่แหละเป็นภาษาไทย

ไม่ได้ลืมแต่สะกดภาษาอังกฤษเขาไม่ถูก
เอาภาษาไทยภาษาไทยเจอแล้วเจอแล้ว

เพราะคุณทัศนัยเขาไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่ง

ไอ้ตัวเก้าตรงหลักที่สองตรงเนี้ยเนี่ย แปดหนึ่งสองห้าเก้าเก้าคือมันต้องห้าหนึ่งเก้าไง อุ้ย
คือถ้ามันถูกขึ้นมาแล้วก็โอ้โหเห็นบอกว่าทัศนัยจะ
จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมแต่อาจจะมีพักบ้างอะไรอย่างนี้
อันนั้นคุณทัศนัยพูดหรือคุณพูดเอง

เนี่ยคุณทัศนัยงวดที่สองแล้วนะที่ผิดแค่หลักเดียว

คุณชนะพูดถึงข่าวที่สมุทรสงคราม
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวดังที่สมุทรสงคราม

ก็เป็นข่าวดังอะเนาะก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันด้วยค่ะ

กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่เรือระเบิดได้เป็นเรือบรรทุกน้ำมันสมุทรสี่ยี่สิบสอง
ที่จอดซ่อมบำรุงอยู่ภายในอู่ซ่อมเรือแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลแหลมใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ครับ เนี่ยค่ะภาพเนี้ยโอ้โหหลายคนเห็นแล้ว
ก็อดตกออกตกใจไม่ได้แล้วคิดว่านี่เรื่องจริงหรือเปล่า
เหมือนในหนังเลยอะนะคะเสียงดังระเบิด
ที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายแถมเสียงดังไปไกลถึงสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว
โอ้โห นะคะคือเรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ
อีกมุมหนึ่งหนึ่งจะเห็นว่าเรือบรรทุกน้ำมันจอดอยู่ที่อู่ซ่อมเรือจากนั้น
ไม่นานค่ะจู่เรือบรรทุกน้ำมันก็ระเบิดขึ้น
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มหลายครั้งอะค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยไฟก็โหมเรือเนี่ยไหม้อย่างรุนแรงนะคะ
มีภาพอีกมุมนึงเนี่ยค่ะมุมไกลจะเห็นได้นะคะว่า โอ้โห
นะคะมุมนี้ก็ค่อนข้างที่จะเห็นชัดแล้วบริเวณนั้นสั่นสะเทือนไปหมด
คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนภาพยนตร์นะ เออ
เหมือนกับหนังสงครามที่แบบว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่เรือ
บุ้มบุ้ม แต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอารมณ์อย่างนั้นเลยอะ
จริง ยังมีภาพอีกมุมนึงนะคะคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นมุมที่ค่อนข้างเห็นเรือชัดเจน
แล้วก็มีคนบนเรือด้วยเป็นคนงานที่กำลังซ่อมเรือนั่นแหละค่ะ
แล้วจากนั้นมีระเบิดขึ้นมาบางคนวิ่งทันบางคนวิ่งไม่ทันนะคะ
โอ้โหเห็นแล้วน่าตกใจจริงจริงค่ะ หลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมมาทั้งรถและเรือดับเพลิงมาคุมเพลิงเอาไว้ค่ะ
เรือลำนี้บรรทุกน้ำมันมีทั้งน้ำมันเตา สองหมื่นห้าพัน ลิตร
แล้วมีน้ำมันดีเซลค้างอยู่ในเรือเนี่ยสองหมื่นลิตรคุณคิดดู
มหาศาลขนาดนี้ทำให้การควบคุมเพลิงค่อนข้างยากนะคะ ครับ

สาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากการซ่อมกลางเรือ นี่
มีการออกเชื่อมเหล็กแล้วอาจจะผิดพลาดบางประการ

สะเก็ดไฟแล้วก็ระเบิดขึ้นนะคะ
นี่เป็นภาพจำลองให้เราได้เห็นภาพกันชัดเจนเนี่ยนะคะอืม
คนที่อยู่บนเรือก็ตะโกนบอกกันถึงเหตุการณ์ต่างต่างแล้วสุดท้ายหนีไม่ทันอืม
มีบางคนนะคะที่เป็นคนงานเนี่ยกระโดดจากเรือเสี่ยงตายอะ

นักข่าวของเราเนี่ยไปเจอคนงานบนเรือค่ะคุณชนะคุณจูด้ง ครับ
ก็คือนายโยอายุสี่สิบสองปีคนคนนี้เขาบอกเขาเสี่ยงตายกระโดดลงจากเรือเพื่อเอาตัวรอดนะคะ
ครับแล้วก็ค่อยค่อยเล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังบอกว่าเขาเนี่ยเป็นช่างกำลังเชื่อมหัวเรือ
อยู่อยู่ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมาค่ะดังกระหึ่มเลยก็เลยตัดสินใจนะคะ
ไม่คิดอะไรอีกแล้วกระโดดลงจากเรือแบบทันทีเลยค่ะ อ่า
ส่วนสาเหตุตัวเขาเองคาดว่าน่าจะเกิดจากประกายไฟของถังตัดแก๊สกลางเรือที่กำลังตัดเหล็กอยู่นั่นเอง ครับ
ฟังเสียงคุณโยที่อยู่บนเรือหน่อยค่ะ
แก๊สมันไหลมามีครับ มันเป็นแก๊สอะไรแก๊สเชื่อม ใช่แก๊สแก๊สตัดเนี่ย ครับครับ ใช่ครับ นี่อยู่ ซึ่งซึ่งตัดอยู่ตรงบริเวณตรงกลาง พี่คิดว่าสาเหตุที่มันน่าจะมาจากตรงแก๊สตัด
ใช่นั่นใช่อย่างนี้แหละเวลาถ้าไป ไฟไฟลุกนี่มาลุกมาข้างล่างเหรอมา
ระเบิดเป็นอย่างนี้แหละโอเคว่าโอเคว่านะ ใช่ใช่ อยู่ดีๆมันระเบิดเลย
ใช่ ไฟไหม้ก่อนเนี่ย ไฟไหม้แล้วก็ ปูนแล้ว
ไม่คุ้มฟูก็โหน่ากลัวมากเลยพี่
น่ากลัวมากจริงเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
เสียชีวิตบางคนเนี่ยขาดครึ่งเลยนะคะบางคนก็บาดเจ็บ

เช้าที่ผ่านมาก็มีภารกิจตามหาผู้สูญหายนะคะ
ยังไม่สามารถสรุปจำนวนได้อย่างแน่ชัดนะคะ
ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็สั่งเจ้าท่าตรวจสอบ
แก้ไขเยียวยาแล้วก็ปิดอู่ซ่อมเรือที่สมุทรสงคราม
เพื่อทำการตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะ
แล้วหลังจากนี้ก็คงจะมีนโยบายต่าง
ในการป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นได้
มีความมั่นใจด้วยเพราะว่าชาวบ้านเท่านั้นที่อยู่ในระยะใกล้เนี่ย
แล้วหลายคนที่เป็นชาวบ้านไม่รู้อีหนูอีหนีก็ได้รับผลกระทบด้วย
ก็ต้องถามไปถึงการเยียวยาต่อไปด้วยเช่นกัน
มาเรื่องนี้กันบ้างเป็นคดีใหญ่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
คือคดีนี้เนี่ยที่ว่าดังเนี่ยเพราะว่าอะไรอย่างแรกผู้เสียหายเยอะ

แล้วก็มีความคืบหน้าก็คือคุณซาร่าคาซิงกินี่ซึ่งเป็นแฟนสาวเขาเนี่ย
ก็เดินทางไปเยี่ยมด้วยนะครับ
ความขึ้นหน้าคดีนี้ไปติดตามกันหน่อยนะฮะ
เมื่อวานไปดูบรรยากาศกันในช่วงสักประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ก็ไปเจอกับดาราสาวคนนี้นะครับ
นางสาวซาร่าคาซิงกินี่ซึ่งเป็นนางแบบสาวชื่อดัง
เดินทางมาเจอกับสามีนะครับตัวเธอเองเนี่ย
นำยารักษาโรคหอบหืดมาให้ด้วย
ซึ่งก็ไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์สักเท่าไหร่หรอก
ดูแล้วนะครับเพราะพยายามที่จะหลบสื่อมวลชน
ไปทางด้านหลังคือต้องเข้าใจเราเองในฐานะสื่อมวลชน
ก็ต้องไปทำข่าวถูกไหมติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของคดีนี้
ช่วงเวลาสัก สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีภายหลังเสร็จสิ้นการพูดคุยนะครับ
นางสาวซาร่านะฮะพร้อมทนายความก็ได้เดินออกมาทางประตูด้านหน้า
นักข่าวสั้นว่าวันนี้มาเยี่ยมปกติ
คุณผู้ชมฮะในวันเดียวกันก็ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็ได้ยื่นหนังสือ
ถึงนายไตรยฤทธิ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เพื่อขอให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ให้ที่พักพิง
หรือช่วยในการซ่อนเร้นหลบหนีกับนายดาริวยัง
แล้วก็ขอให้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเกรงว่า
ผู้ต้องหาจะหลบหนีครับนี่คือความคืบหน้าของคดีนะครับ ค่ะ
จะทำเรื่องนี้ต่อหรือไม่ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ท่านบอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยหรือไม่ต้องแจ้งไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นเรื่องของคนละหน่วยงานนะเนาะส่วนประเด็นที่สังคมตั้งคำถามว่า
นายเดริวเนี่ยถูกออกหมายจับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
แต่ทำไมยังสามารถเข้าออกประเทศได้ไม่ถูกจับนั้น
เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้ว
และทางกองทะเบียนประวัติอาชญากรรมเนี่ยได้รับเรื่องดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
พูดง่ายยื่นตั้งแต่วันที่สิบสอง ยี่สิบสองพฤศจิกายน แล้วยังไงต่อล่ะยี่สิบสี่พฤศจิกาก็น่าจะได้รับเรื่องแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงต้องให้ระดับผู้บัญชาการเข้าไปตรวจสอบว่า
ทำไมถึงชื่อของนายดาริวเนี่ยยังไม่เข้าระบบของทางตมนะครับ ครับ
อัปเดตกันอย่างนี้นะคะเพราะว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนอกสนใจ
เพราะว่าอย่างที่คุณชนะบอกไปว่ามีผู้สูญหายเสียหายเยอะนะคะแล้วมูลค่าความเสียหายก็มากมายด้วยนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งอยากจะอัปเดตเหมือนกันกรณีที่มีนักศึกษาฝึกสอน
ฝึกสอนโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็ไปคบหากับเด็กนักเรียนหญิง
อายุแค่สิบสี่ปีชั้นมสองเท่านั้นเองใช่แล้วไม่ใช่แค่คบหาธรรมดา
มีการล่วงละเมิดด้วยนะคะแต่ว่าฝ่ายครูนักศึกษานุ่มเนี่ยบอกเด็กน่ะยินยอมเอง
เรื่องนี้เป็นยังไงมาดูกันนะคะไปดูโฉมหน้าก่อน
ชายอายุยี่สิบสองปีเป็นครูฝึกสอนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ย่านประชานิเวศสามตะมนต์ท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
คนเสื้อสีแดงม่วงนี้นะคะ
ถูกตำรวจสพรัฐนาธิเบสคุมตัวมาดำเนินคดีที่โรงพักค่ะ
ซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้ก็เนื่องจากว่ามีผู้ปกครองของ
เด็กหญิงน้ำอายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นมสองนี่แหละค่ะ

น้องน้ำเป็นนามสมมุตินะคะมาแจ้งความกับทางตำรวจบอกว่า
หลานสาวถูกครูฝึกสอนลวงออกจากบ้าน แล้วก็ทำทำไม่ดีไม่ร้ายอืม
กระทำชำราวที่ห้องเช่ารายวันในซอยติวานนท์สามสิบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันที่สิบหกมกราคมแหมวันครูด้วยนะ ครับ
พอตำรวจรับแจ้งความค่ะตำรวจก็เลยส่งตัวเด็กหญิงน้ำเนี่ยไปตรวจร่างกาย
พบว่ามีการถูกล่วงละเมิดจริงมีร่องรอยเป็นหลักฐานจริงนะคะ
จึงขอสารออกหมายจับแล้วก็ตามไปจับตัวผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ

เขาก็รับสารภาพนะคะรับสารภาพว่าทำจริง
ในช่วงนี้ที่มาฝึกงานเป็นครูฝึกสอนก็แอบพูดคุยคบหากับน้องเนี่ยได้เดือนนึง
รับว่าก่อเหตุจริงทำผิดจริงแต่เขาก็อ้างว่าน้องน้องน้ำเด็กหญิงเนี่ย
ยินยอมด้วยไม่ได้บังคับขืนใจด้วย
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดนะแต่จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าเราไม่มีทางรู้

ใช่แล้วนี่ก็ต้องไปคุยกับน้องผู้หญิงด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องรอเหตุการณ์ให้มันคลี่คลายไปก่อนนะคะ
แต่ถึงยังไงก็ตามแม้ว่าเด็กจะยินยอมแต่เด็กอายุแค่สิบสี่ปี
ในทางกฎหมายคือยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
ตำรวจก็เลยถูกก็เลยก็เลยแจ้งข้อหาไปนะคะ
ข้อหานักฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน

นี่ไงนี่ไงเอาเข้าใจนะบางทีแบบมองคนละแง่มุมเนาะ
บางทีความรักมันไม่ได้จำกัดเพศอายุวัย
แต่ความเหมาะสมต่างหากที่จะมาเป็นสิ่งที่คอยบอกว่าควรหรือไม่ควร
ถูกหรือไม่ถูกนะคะเรื่องนี้ก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการที่ถูกต้องนะคะ

ไปดูชายคนนี้ครับเขาเมาคลั่งโอ้โหอารวาส
แต่คนที่ไปจับไม่ใช่ใครเป็นพระรูปนี้ฮะ
มานี่มานี่ นี่ครับเป็นไงฮะ

จับให้เลยครับผมแต่ว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง
ทำไมอยู่ดีคนคลั่งมาอยู่บริเวณหน้าวัดแบบนี้

คุณผู้ชมครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่พระสงฆ์เนี่ยเขาก็กำลังช่วยกันนะฮะ
จับชายคลั่งคนนี้เขาเมายาและเขาเนี่ยถือแผ่นกระเบื้องด้วยนะ
เออไม่รู้ว่าจะไปทำร้ายใครหรือเปล่าก็ยืนโวยวายอยู่บริเวณประตูหน้าวัดนะฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกเขามาขอน้ำดื่ม
คอแห้งเหรอ คอแห้งคอแห้งนิดหน่อยอ่า
แต่พระเขาบอกว่าเนี่ยเขาทราบว่าพ่อของชายคนนี้เนี่ย
เขาได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวไปบำบัดนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงจะยังมาไม่ถึงนะฮะ
เขาก็เลยเนี่ยเปิดประตูไปแล้วก็ไปช่วยจับฮะ
เสร็จแล้วชายคลั่งคนนี้ก็วิ่งหนีเขาก็เลยวิ่งตาม
วิ่งไล่กันไปเกือบห้าร้อยเมตร

ใช่ฮะนี่ฮะสบงไม่ใช่อุปสรรค

เสร็จแล้วทราบว่าพระรูปที่วิ่งตามคุณผู้ชม

ใช่นี่ฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่
สำนักสงฆ์บ้านจันหอมตำบลโนนสำราญอำเภอกันทรรักษ์

ชายคนนี้ก็ได้บ่นโวยวายตลอดทางเลย

แล้วตัวเองเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะตาย

โอ้ยไม่ตายหรอกโยมเอ้ยไปเถอะ
นี่ไงอาตมาหยุดแล้วเมื่อไหร่โยมจะหยุด

ใช่ นี่ฮะเขาก็เหนื่อยนะครับ
เสร็จแล้วก็พระก็เลยให้น้ำดื่มไปนะฮะ
แล้วก็จับไปนอนบนเปรย์ลำเลียงผู้ป่วย

อ่า ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน ให้น้ำให้น้ำ เอายังไม่พออีกนี่นี่ อันนี้ให้กินน้ำ วิ่งไกลอะเนาะ นี่ นี่จับลงเลยแล้วคือเพื่อให้สงบสตินะฮะอ้าวจับลงไปโหต้องช่วยกันจับหลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่จัง
หวะนั้นเองเจ้าที่ก็เอาผ้ามามัดด้วยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็พูดเป็นภาษาอีสานเหมือนกันนะบอกว่าบ่ต้องห่มครับ
ผมบ่หนาว เออผมบ่หนาวเออ อ๋อ คนคลั่งเข้าใจ ผิด คิดว่าเป็นห่วงเป็นใย เออบ่หนาวเออทำให้ พระแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันจับแขนจับขาอย่างที่เห็นฮะ ไม่ได้เอามาห่ม เอามามัดให้หายคลั่ง ปะโ ท โอ้บ่ หนาวบ่หนาว อา บ่ต้องห่มครับผมบ่หนาวเออเข้าใจผิด เข้าใจผิดอืมเออ
แล้วก็ฉีดยาระงับประสาทให้สติให้สงบสติอารมณ์ด้วยนะฮะ
ดูต้องอย่างนี้เลยเหรอ เออ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ

จากการสอบถามพระขุนแผนฉันทะสุโธนะครับ
บอกเขาก็เป็นอดีตราชการตำรวจนั่นแหละ
แล้วก็ที่ ออกออกจากราชการมาบวชอ๋อ

เขาบอกว่าชายคนดังกล่าวเห็นผู้เป็นพ่อยืนอยู่หลังพระ

แล้วก็เลยเราเขาก็เลยไปวิ่งจับแบบนี้นะฮะ
ซึ่งทางวัดแล้วก็ชุมชนก็ขอให้ชาวบ้าน

ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะครับ

ก็ยังจะต้องมาจับโจรอยู่

ไปบำบัดมาไง เป็นไร
อย่าโยนเร็วดิก็มันก็ได้แค่นี้แหละ
รีบโยนมาก็ ประมาณนี้ถูไถไป

วุ่นวายกันทั้งโรงพักมีคนคลั่งฮะ
ถือก้อนอิดหรือว่าก้อนอะไรก็ไม่รู้

โอ้โหกระจกแตกแล้วยังไปทำลายข้าวของเขาด้วยนะครับ
โอ้โหดูเอาดิ เนี่ยที่เอาก้อนหินไปคว้างปลาใส่เนี่ยไม่ใช่ร้านค้านะ อืม ค่ะ
นี่คือโรงพักนะครับ โอ้ โหคุณตำรวจเขาอยู่กันเต็มไปหมด โอ้โ ฮ อืม
โอ้โห เรียกได้ว่า ล้วงคองูเห่าเลยนะ ช่างกล้า
โอ้ยจะกล้าก็ไปกล้าในทางที่ดี เออ

ยังไม่หนำใช่ไหมเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคุณผู้ชม
ชายคนนี้ยังไปถีบรถมอเตอร์ไซค์ของคุณตำรวจล้มคว่ำลงไปอีก โอ้
สุดท้ายนะครับคุณตำรวจต้องตามจับฮะ
ตามจับให้ได้เพราะว่าชายคนนี้วิ่งหนีไปใช่ไหมล่ะ
สุดท้ายต้องตามจับแล้วตามจับได้บอกว่าไปอยู่แถวโรงพยาบาลมะเร็งลบบุรี
ไปในจุดตรงนั้นเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะพยายามเกลี้ยกล่อมแล้วก็อะใจเย็นๆใจเย็น
ค่อยคุยกันแล้วเดี๋ยวไปโรงพักไปนั่งคุยกันดีกว่านี่ตำรวจตามมาถึงแล้วเห็นไหม
ชายคนนี้ยังท่าทางแบบไม่ยอมสงบลงนะยังอารมณ์แบบว่าเหมือนอารมณ์ขึ้นอารมณ์ขึ้น
ทางตำรวจเองเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมเขาไม่อยากใช้ยุทธวิธีที่มันรุนแรง
เพราะเห็นแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีอาวุธติดตัวถูกไหมถ้าเกลี้ยกล่อมกันได้คุยกันได้ก็น่าจะโอเค
ในที่สุดนะครับก็ถูกพาไปที่โรงพักได้ครับเรื่องนี้ต้องถึงผู้การ

ผู้กำกับการสภ.เมืองลพบุรี
ท่านพันธุ์ตำรวจเอกรักษักเมฆจินดา
ท่านบอกว่าเดี๋ยวขอผมสอบสวนเอง
แหมมาก่อเหตุถึงหน้าโรงพักแบบนี้
ท่านเองก็สอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ

ชื่อนายวัฒนาสมนาอายุสามสิบเอ็ดปี
เจ้าตัวบอกว่าอย่างนี้ เมา เป็นไงฮะ

เสพยาบ้ามาได้สองเม็ดก่อนที่ จะมาก่อเหตุ โอ้โห
แล้วถามว่าไปแค้นอะไรคุณตำรวจ
เขาไม่ตอบเขาพูดคำเดียวว่า

ในเมื่อขอโทษแล้วงั้นขอเชิญเข้าคุกไปก่อน

เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วทางตำรวจเองก็ไปสืบค้น
ไปดูซิว่านายคนนี้ที่บอกชื่อมาเนี่ย

ประวัติครับพบว่าปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ย
ที่บริเวณทางเข้าวัดหนองบัวขาวอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี

ธนาคารเรียกค่าเสียหายครานั้นไป
นายวัฒนาบอกว่าผมเมา

รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวยังไงไม่รู้ยังไงก็ต้องโดนดำเนินคดีนะครับ
ส่วนความเสียหายล่าสุดครั้งนี้ตำรวจเขาประเมินออกมาเบื้องต้นก่อน
ให้กำลังใจนักศึกษาไง เราตัดเยื่อตัดใย ตัดออกจากมหาลัยแล้วนะ พร้อมแล้วที่จะส่งนักศึกษาเหล่านี้ออกไปทำงานออกไป สู่โลกกว้าง ใช่ เออ เออใช่

พันกันเยอะไปหมดเหมือนใยแมงมุมเลยโดนพ่นใยใส่แล้วก็เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
แต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะพวกเรียนพวกคอมพิวเตอร์เนี่ย

เว็บมันก็คือใยนี่แหละ เออเป็นเครือข่ายนี่แหละเว็บมันก็คือเครือข่าย โอ้โห
การตัดพวกเครือข่ายพวกนี้ที่มันเหมือนเป็นเว็บโยงใยซึ่งกันและกันที่
อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเหมือนเป็นการตัดแล้วก็เหมือนให้นิสิตเข้าไปเกิด
ไปเกิดไปเป็นพนักงงพนักงานไปสร้างสิ่งดีให้กับสังคม
แต่ก็อย่างที่บอกเห็นตัดเป็นเดือนนะ
คุณก็พูดไปวันเดียวเขาก็เสร็จแล้ว
แต่ดูคอมเมนต์คอมเมนต์เขามาแซวดูสิ
อาจารย์ตัดแบบจุดันไม่เกรงใจใคร
บางคนบอกกันไกลตัดกระดาษไม่พอเอากันไกลตัดย่าไปแล้ว
ด้งดูสิ เออจะได้ไวเนอะไกลตัดหญ้า
แต่หลายมหาลัยเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นการผูกข้อไม้ข้อมือ
โบราณโบราณผูกข้อมือกันดิฉันเคยทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ
คันไม่ไปหมดเลย
อืม คุณจะพู ดอะไร คุณจะพูดอะไรหรือเปล่าฮะ
มันดูแบบช็อตฟิลอะ ตั้งใจฟัง

ตัวแต่มันก็สนุกดีแล้วก็ได้ทั้งข้อคิดด้วย
มันมีกิจกรรมมีประเพณีดีแบบนี้แหละ
ที่ทำเป็นเหมือนกับอะไรให้สนุกสนานกันนะคะ
คราวนี้อยากจะแนะนำคนที่ไปเที่ยวเวียดนามบ้าง
คุณต้องไปทานอาหารพื้นเมืองเขาต้องไปทานอาหารเมนูแบบขึ้นชื่ออย่าง

นั่นมันก็ใช่แต่ว่าบ้านเรามันก็มีให้ทาน

พิซซ่าเวียดนามของเขาเลยนะคะเหมือนเจ้าของคลิปนี้ไปทาน
แต่สุดท้ายไม่ได้ทานค่ะ
มาด้วย

นี่ค่ะคือหนุ่มคนนี้ไม่รู้แหละผู้หญิงผู้ชายนะเขาไปเที่ยวที่เวียดนาม
แล้วก็โรยหน้าทำเหมือนเป็นพิซซ่าแล้วก็พับเครื่องแบบนี้
เดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวได้กินเตรียมใส่ห่อแล้วนะคะ
แต่จังหวะนั้นค่ะเจ้าหน้าที่เหมือนเป็นเทศกิจบ้านเขามา

ไปแล้วเขาก็มีกฎบ้านกฎเมืองเขาอะเนาะ

แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเทศกิจมาวิ่งหนีกันไปอีก
แต่ผมว่าเอาจริงเวียดนามก็เป็นประเทศหนึ่งนะที่ใครหลายคนอยากจะลองไปดูเหมือนกัน

เออเฝอแบบว่าคล้ายก๋วยจับเนาะหลายอย่าง

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่วัดความซื่อสัตว์ของคุณลูกค้า

โคตรนับถือเจ้าของเลย ดูดิ เช็คราคาที่ป้ายจ่ายเงินและทอนเงิน ด้วยตัวเองในโถแก้วนี่นะครับ ด้วยความซื่อสัตย์ โคตรนับถือเลยดู ดูนะเสื้อผ้า

ดูดิ

ซื้อสี่ตัว โอนแล้ว ไม่โกง โอนยังโอนยัง โกงวะเนี่ย มา

แต่ลูกค้าที่นี่เขาซื่อสัตว์อยู่แล้วไงเนี่ยเช็คราคาที่ป้ายนะจ่ายเงินแล้วทอนเงินเองได้เลยนะ

แต่ผมไม่แน่ใจเขามีพวกไลน์ไอดงไอดีไว้หรือเปล่า
เพราะว่าสแกนปั๊บเดี๋ยวก็ต้องมีการส่งใบสลิปให้ดู

ไม่งั้นเขาก็จะแจ้งไปทางเจ้าของบัญชีเองไงคุณชนะ

สำหรับผู้ค้าผู้ขายเนาะ
อาจจะไม่มีเวลาหรือเปล่าที่จะอยู่ดูแลร้าน
ก็ใช้วิธีนี้วัดกันไปใจเลยละกัน

ก็มาให้ดูกันว่าแต่ละร้านเนี่ย
เขาก็มีวิธีการที่ไม่เหมือนกัน

เดี๋ยวก็คงจะมีรีวิวหลายอย่างให้ได้ดูกันหน่อยด้วย

อยู่แถวฝั่งทนกรุงเทพเนาะ ครับ

พาไปร้านดังโบราณย่านท่าเตียนกันบ้าง
หิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูของเด็ด
ที่ต้องบอกเลยขิงเนี่ยเผ็ดร้อนแรงมาก
จะเป็นร้านไหนติดตามในช่วง

โอ้ น่ากินจริงๆครับต่อแถวยาวเหยียดเลย

ร้านนี้ชื่อว่าร้านเต้าหวยเฉาก๊วยเฮียมักนั่นเองคุณผู้ชม

ร้านนี้คุณผู้ชมครับตั้งอยู่ตรงปากซอย

อุ้ยเนี่ยฮะร้านนี้เขาบอกว่าเปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว ครับ

ที่ต้มด้วยเตาถ่านร้อนเผ็ดซาบซ่านนะฮะ
ส่วนเมนูมีอะไรบ้างนี่ฮะ
เฉาก๊วยราคาสิบห้าบาท

หายากนะราคานี้ในกรุงเทพเนี่ยฮะ
ไปไม่ได้สิบห้าบาทไปหาซื้อที่ไหน

เนี่ยให้ดูเนื้อเฉาก๊วยโอ้โหมีความเหนียวนุ่มฮะ
เนื้อนี่เนียนเด้งดึงเลย

ใจเลยแล้วมีอีกนะคือเต้าหวยน้ำขิง

สูตรนี้พิเศษครับพี่ชิสาไม่ว่าใครลองเป็นต้องติดใจฮะ

ว่าทำไม ติดใจเนี่ย เนื้อ เต้าหวย เนียนนุ่มละมุนลิ้น กรอบแบบ นี้เลย หรือ ถ้าบาง คนนะคะ อยากกินเป็น อีกอย่าง

กินคู่กับน้ำขิงรสเผ็ดร้อน
โอ้โหรวยได้ปลาต้องโกจิ๋วกรอบๆโอ้โหอร่อยบอกต่อเลยนะครับผม ครับ
นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ชุ่มคอแก้หวัดคัดจมูกด้วยนะ

เวลาทานเข้าไปมันจะโล่งคอ

แต่ขายดีมากครับลูกค้าเนี่ยแวะมาทุกวัน

สำหรับใครอยากลองชิมร้านเต้าหวยเฉาก๊วยเฮียมักนะครับ
ก็แวะไปกันได้เลยที่ร้านนะครับ
ขอขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก เก็บตะวันด้วยนะครับ

คุณผู้ชมพาไปดูหนุ่มนักมวยคนนี้ใจเด็ดเจอคู่แข่งสุดโหดโอ้โห
ทำเอาน้ำตาเล็ดเลยจะเป็นอย่างไรติดตามในช่วง สะกิดยิ้ม สะกิดยิ้ม โอ้โห ไอ้หนูเอ้ย ปัก
สำเร็จวิชาหัวน่วมไปแล้วมั้ง

มา ไวนะคือเราสองคนอะเราเคยเรียน แล้วไวด้วยนะ

เวลาฝึกมวยแล้วแล้วเครื่องแบบนี้เวลามันหมุนมันมาไวนะมันมันน่า
จะไวกว่าคนนะ ใช่ไหมคะคือเรายิ่งต่อยแรงเท่าไหร่

ใช่ พอเถอะไม่ต้องเพลย์แล้ว ปวดหัว

คุณอินถึงขั้นเหมือนกับคุณไปต่อยเองเลยเหรอคะ?
เดี๋ยวซ้ายทีเดี๋ยวขวาที
ผมว่าไอ้หนูนี่หัวบวมหมดแล้วเนี่ย ก่อนจะต่อย

ไอ้หนูเอ้ย แต่ดิฉันเคยเห็นนะบางคนอะ

อาจารย์ยิปมันนะฮะ ยังไงคะคุณชนะ เฮ้ย โอ้โหกังฟูนี่โหระวังเป็นตะคริวครับ
แก่แล้ว วันนี้เป็นตะคริวเว้ยเฮ้ยทีมงาน หายแล้ว นี่ไงนี่ไง จะหาย ทำไงจะหาย หน้าล็อกตัวล็อกไปหมดละ อาจารย์อาจารย์ยังสบายดีไหมคะ อาจารย์เหนื่อย

ขอขอบคุณจากอินสตาแกรมนี้ด้วยนะครับ

คุณผู้ชมมันน่าน้อยใจจริงเมื่อแฟนเราเนี่ย
คนที่แฟนเขาไปรักมากกว่าคือใครไปดูครับ
ปะอยากจะนั่งหน้าเนี่ยเห็นปะให้มันนั่งหน้าไปดิคนก็
นั่งหลัง คือนั่งหน้าบ่อยแล้ว

ไม่แย่งมันนั่งบ้าคนแล้วไม่แย่งหมานั่ง หมายถึงกูต้องไปนั่งข้างหลัง เออ ก็นี่เดี๋ยวมันจะนั่งหน้าเห็นไหม
เอางี้เลยเหรอ เออไปเนี่ยฮะ

แต่วันหนึ่งมีคนมาแทนที่
ไม่ใช่คนมา ไม่ใช่คนแต่เป็นน้องหมา

ที่ถูกต้องไหมเวลาโดนปรับเบาะเรายังรู้สึก

คือแบบว่าลดความสำคัญเราลงอะ โอ้โห

เมื่อผัวรักหมามากกว่าเมีย

ถ้าจะรักไอ้หมามากกว่าฉันไปก็ได้

เวลาเขาน้อยใจมันนั่งมาข้าง
เขาลงจากรถจริงนะ เออ อ๋อเหรอ

แล้วคุณต้องง้อยังไงไหนเล่าสิ

ปิดเบรกก่อน โอ้ย เจ็บปวด ดูหน้าเขาก็พอรู้
เออ เอา

เขาบอกว่าช่วงหน้าควันพวยพุ่งเลยฮะ

อัปเดตเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว นี่เลยคุณผู้ชมค่ะดิฉันเนี่ยดูใน TikTok นะ Account ไทยรัฐ underscore news เราไลฟ์สดอยู่นะ ครับ

แล้วก็ดูข่าวไปพร้อมกันได้มีหลายคนดูข่าวกับเรา
ไปด้วยหลายข้อความถูกอกถูกใจ บอกเลยว่าสดมากไม่เชื่อจูด้ง
ยิ้มให้ดูหน่อยให้คุณผู้ชมดูเหงือกหน่อยว่าสดขนาดไหน เอาบอกให้ดูจูด้ง สดจริง โดนแกล้ง นี่นี่อะ ดูดูมือถือดิฉันบ้างแล้วกันนะ

น้องกำลังยิ้มค้างเลย
ไปคอมเมนต์กันในนั้นได้เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปอ่านด้วยนะครับ

เรื่องนี้กันหน่อยเป็นเหตุใหญ่เหมือนกันที่เกิดขึ้นที่จีนฮะ
เกิดเหตุโรงงานสารเคมีระเบิดในจีน
เขาเรียกได้ว่าเป็นการระเบิดแล้วมีเพลิงที่ลุกไหม้เนี่ย

เนี่ยแบบนี้เลยครับ
โรงงานที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงานผลิตสารเคมีนะครับ
ที่อยู่ในมณฑลเหลียวหนิงทางภาคตะวันออกของกรุงปักกิ่ง
เหตุมันเกิดช่วงเวลาสักบ่ายครึ่งฮะตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไฟไหม้ครั้งนี้กินเวลานานข้ามวันเลยนะคุณผู้ชม
มันเกิดในวันอาทิตย์ใช่ไหมกินเวลาไหม้อยู่อย่างนี้

ก่อนที่จะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
สื่อจีนรายงานว่าเหตุระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้น
ระหว่างที่มีการติดตั้งและบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างในโรงงาน
แต่เรื่องของสาเหตุเอาจริง
ยังไม่ได้ระบุแน่ชัดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่ที่เราเห็นในคลิปวิดีโอที่เผยแพร่บนโซเชียลมีเดียเนี่ย

แล้วเปลวเพลิงมันลุกลามไปทั่วอาคารโดยรอบไง
ตอนแรกนะคุณผู้ชมฮะทางโรงงานต้องปิดโรงกันทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็คาดว่าอาจจะต้องปิดยาวนานหลายเดือนเพื่อเคลียร์พื้นที่
แต่อย่างนี้ฮะน่าแปลกใจอยู่เหมือนกันทางเทศบาลเมืองที่นี่นะครับ
เขายังไม่ได้แจ้งในเรื่องของมลพิษทางอากาศ
ให้ประชาชนให้เตรียมตัวไว้เนี่ยเอายังไงซะก็คงจะต้องเตรียมตัวกันเองไว้ก่อน
สำหรับประชาชนที่เขาอยู่ในพื้นที่บริเวณตรงนั้น
เพราะว่าเมืองนี้คุณผู้ชมครับผันจินเนี่ยนะครับ
มีประชากรอยู่ที่อยู่ที่เมืองนี้ล้านกว่าคนจากล้านสี่แสนอะ
แค่เมืองนี้เมืองเดียว แค่เมืองนี้เมืองเดียวอะ
เป็นประเทศหนึ่งได้เลยนะผมบอกให้
ที่จีนพื้นที่เขากว้างใหญ่ภายศาล
ประชากรเขามีเป็นพันล้าน ค่ะ
เขาบอกว่าพื้นที่ที่นี่เมืองนี้เนี่ย
นอกจากจะมีคนจีนคนในพื้นที่แล้ว
ยังเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมเยือนจำนวนมาก

อย่างแรกอย่างที่ผมบอกไปที่ตั้งข้อสังเกต

เพราะว่าทางหน่วยงานเทศบาลที่เขาเกี่ยวข้องที่อยู่ในเมืองนี้

ใช่แล้วมันไหม้สารเคมีด้วยคุณ
มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองไม่เห็นแล้วมันจะอนูเล็ก
อาจจะเข้าถึงปอดแล้วก็ทำให้สุขภาพเสียในระยะยาวก็ได้
คุณผู้ชมฮะเรื่องต่อไปอยากให้ดูกัน
เพลงชาติของวัยรุ่นฟันน้ำนม

แต่ผมบอกเลยว่าฮิตกันข้ามปีและฮิตดีจริง

กลับมาช่วงนี้พาไปดูเพลงฮิต
ฮิตขนาดที่ว่าเด็กในท้องอายุคันสามเดือนยังร้องได้

ใช่ครับเขาร้องว่าอะไรคุณชนะพอแกะได้ไหมฮะ

แสดงว่าเจ้าของอาจจะร้องให้ฟังบ่อยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าเปิดเพลงนี้บ่อยด้วยหรือเปล่า

จดจำกับสิ่งที่เขาคนเนี่ยพูดย้ำ

โอ้เพลงนี้ดังตลอดเวลาดังข้ามปี

เออแล้วดังข้ามสายพันธุ์ด้วย

แต่ว่าตอนที่เขาไปร้องที่งานที่สวนสัตว์ใช่ไหม

โลมายังทรงแบดเลย สุดยอดอะขอบคุณภาพนี้ด้วยจากคุณ ป๊อปปี้นะ ใช่โอ้โห ใช่ นะครับ ใช่นะครับแต่ ว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมหมดเวลาลงแล้วโอ้โหแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลาค่ะ ครับ จ้ะ
ความน่ารักของน้องแมวที่ขาดความอบอุ่นครับ อะรายการต่อไปนะครับ

ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย